เพราะว่าโอ้โหวันที่ผ่านมาฝนตกเยอะหลายจังหวัดก็น้ำท่วมเหมือนกัน
นะฮะเอาไปดูกันที่นี่เลยที่ตราดคุณผู้ชม
มันเกิดน้ำท่วมทะลักถนนแบบนี้
มองเห็นไหมว่าตรงไหนคือถนน

กลายเป็นคลองหมดเลย นี่ฮะ ใช่
คืออย่างที่บอกว่าจะออกไปต่างจังหวัดเช็คด้วยนะ

เออนี่คือถนนครองใหญ่ครองจากอำเภอครองใหญ่ที่ตราดครับ

กู้ภัยต้องออกทำงานกันเลยนะฮะ

ภาพนี้กู้ภัยเอามาโพสต์เอาไว้ล่าสุดทีมข่าวตรวจสอบไปเป็นยังไงบ้าง

ทางได้แล้วตามปกตินะถนนครองใหญ่ครองจักร ที่อำเภอครองใหญ่จังหวัดตราดนะ
รถสามารถไปได้แล้วนะครับอืมนะฮะ โอ้ดูที่ตราดแล้วเนี่ย
จริงในพื้นที่ภาคอีสานอีกหลายจังหวัดเลยนะฝนก็ตกหนักน้ำท่วมขังเหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมอย่างที่โคราชประตูสู่อีสานเนี่ยนะฝนตกหนักต่อเนื่องติดต่อกันหลายชั่วโมงเลยอะ
ทีนี้พอฝนตกมาน้ำมันลงมาเยอะใช่ไหมเป็นมวลน้ำสะสมทะลักมาจากโคกหนองขามที่อำเภอพิมาย
ซึ่งส่วนใหญ่ตรงนั้นก็เป็นพื้นที่ทางการเกษตรนะนะเขาปลูกมันสำปะหลังกัน
ทีนี้พอมวลน้ำมาก็พัดพาพวกตะกอนดินน่ะท่วมเส้นทางระหว่างอำเภอพิมายอำเภอชุมพวง
แล้วก็มวลน้ำบางส่วนเนี่ยนะคะก็ไปท่วมในพื้นที่ภายในโรงเรียนบ้านพุทธาด้วย
ที่โคราชก็เจอกับสถานการณ์น้ำเหมือนกันนะคะ ใช่ครับ
แต่ที่มีการแชร์ภาพกันเยอะเมื่อคืนนี้ชัยภูมิคุณ
ชายภูมิน้ำท่วมในเขตเมืองโอ้โหแทบจะเป็นเมืองบาดานอยู่แล้ว
นี่ดูภาพมุมสูงนี้สิฮะชัยภูมินะครับพายุซัดถล่มครับ
ถนนหลายสายในเมืองจมอยู่ใต้น้ำสูงสามสิบเซนจนถึงหนึ่งเมตร
รถจักรยานยนต์ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับรถขนาดเล็กจอดเสียจอดตายกันเต็มไปหมด
รวมถึงถนนหนทางนะฮะหน้าโรงพยาบาลชัยภูมิน้ำก็ท่วมสูงกว่าสี่สิบเมตร
การขนย้ายผู้ป่วยก็เป็นไปด้วยความยากลำบากอันนี้โรงเรียนเด็กก็ไปเรียนกันลำบากทีเดียวครับ
ค่อนข้างจะติดขัดไปหมดเลยนะต้องเร่งนำเครื่องสูบน้ำไปติดตั้งก็ต้องเร่งระบายน้ำออกสู่นอกตัวเมืองไป
ส่วนเช้าวันนี้เองเนี่ยก็ตามรายงานคือสูบน้ำออกไปเยอะแล้วถนนหนทางก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการเอากำลังคนไปเร่งทำความสะอาดพื้นผิวถนนให้กลับมาใช้งานได้
เก็บกวาดเรื่องของกิ่งมงกิ่งไม้ที่มันลอยมาอยู่กลางถนนแล้วก็สิ่งของต่างที่ไหลมาตามน้ำ
ส่วนที่โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาตำบลในเมืองอำเภอเมืองชัยภูมินะฮะน้ำก็เข้าไปท่วมโรงเรียนเพราะว่าระบายไม่ทัน
เมื่อคืนนี้มันค่อนข้างท่วมสูงเหมือนกันนะทำให้น้ำเนี่ยท่วมเยอะก็แน่นอนนะฮะต้องปิดการเรียนการสอนไปในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์แล้ว ก็มันติดวันหยุดด้วยก็เลยปิดไปเลยนะ เดี๋ยวต้องรอดูตอนเปิดอีกสัปดาห์หน้าว่าสถานการณ์ฟ้าฝนน้ำท่วมจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ อืม ค่ะ ใช่